เมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมโอ้โหต้องบอกว่าจตุจักรแทบแตกจริง

ผู้จัดละครสุดปังอย่างพี่แอนทองประสม
ควงสองพระเอกหนุ่มค่ะมาริโอเมาเลอร์แล้วก็เป่าวริส
ไปเจอแฟนกันถึงที่เลย
แล้วคุณผู้ชมดูนะเข้ามาในลุคสุดปัง

คือเรียนแบบมาริโอกับบทบาทใหม่ในละครเรื่องคือเธอที่จะออนแอร์ในวันพุธนี้แล้ว
งานนี้ผู้จัดของเราโอ้โหตื่นเต้นสุดฤทธิ์เลยค่ะ
เพราะตั้งใจปั้นมาเกือบสามปี
ลุยถ่ายทำกันหลายที่นะคะ
ถึงแม้จะมีสถานการณ์โควิดมาปั่นป่วนแต่ว่าพี่แอนก็สู้ตาย
โดยอารมณ์ของละครเรื่องนี้ก็คล้ายหนังโรมิโอกับจูเลียว่าแบบนี้นะ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยจะได้เห็นน้องยายาในลุคใหม่ด้วย
แล้วก็ได้เล่นละครประกบ กับมาริโอครั้งแรกคนที่อ่านใจ
ที่สำคัญคุณผู้ชมค่ะยังมีเลิฟซีนสุดโรแมนติก
ซึ่งทางพี่แอนแล้วก็มาริโอเนี่ยเขาก็ยินดีกับน้องยายาด้วยนะ
ที่บินไปคว้ารางวัลนักแสดงดาวรุ่งแห่งเอเชียจากเวที
เดี๋ยวไปฟังเสียงของพี่แอนกับมาริโอกันหน่อยค่ะ
นางคือความภาคภูมิใจของคนไทยนะคะไม่ว่าเขาจะไปรับเรื่องไหนของค่ายไหน
แต่ก็เป็นคนไทยคนหนึ่งเราก็ภูมิใจอะค่ะ
แตกเลยค่ะเพราะว่าสองคนนี้เขามา มาเอาของมาแจก
มีคนชอบอันที่เป็นผมยาวเยอะครับแล้วก็แบบมีมัดผมด้วย
เรียกว่าเป็นครั้งแรกเลยครับที่โอ้กับย่าได้เล่นละครด้วยกัน
ก็ไม่เคยไม่เคยเจอกันแบบเป็นงานใหญ่เป็นละครแบบนี้เลยครั้งแรกเลยครับ
ดูแล้วไม่หน่วงอะไม่ต้องห่วง แล้วก็จะเห็นความน่ารักของโอย่าความเคมีของเขา นะคะ พี่แจ๊คไปงานนี้มีแต่คำว่าหล่อเต็มไปหมดเลยใช่ไหมแม้แต่ผู้จัดของเรายัง จริงนะคะ